ซึ่งเมื่อวานนี้ก่อนที่จะมีการแถลงสถานการณ์โควิด นายแพทย์ทวีสินนะคะ
ก็มีการพูดถึงกรณีที่เข้าใจผิดทำให้ประชาชนหัวร้อน
กรณีโหลดแอปหมอชนะหรือไม่โหลด
แล้วทำให้เกิดความไม่พอใจ
คุณหมอเปิดประเด็นตอนแถลงคุณ สิบเอ็ดโมงครึ่ง

วันนี้ผมมีการพิจารณาตนเอง
แต่ขอให้ทุกคนฟังหลังจากที่ผมแถลงเรื่องอื่นทั้งหมด

เราก็ตั้งใจฟังยาวไปถึงตอนสุดท้าย
เชื่อไหมเมื่อวานคือดิฉันแบบ

คุณอ่านข่าวไปด้วยคุณฟังหมอไลฟ์ไปด้วย

แต่ว่ามันเป็นความรู้สึกที่หมอทวีสินเอง
ก็รู้สึกทั้งเสียใจน้อยใจกับกรณีที่สื่อสารผิดพลาด

กรณีที่หมายความว่าถ้าเราไม่โหลดแอปหมอชนะ

แต่จริงแล้วเนี่ยกรณีถ้าเราติด
แล้วเราไม่มีแอปพลิเคชันนี้

ก็อาจจะมีความผิดในพระราชบัญญัติฉุกเฉิน

ว่าในแพทย์ทวีสินวิศนุโยธินโคศกสบคนี่นะคะ
ก็ได้มาขอโทษที่สื่อสารผิดพลาด
กรณีที่ถ้าใครติดโควิดแล้วตรวจพบว่า
ไม่ได้โหลดแอปพลิเคชันหมอชนะมาใช้ก็จะมีความผิด
ซึ่งจริงแล้วจะมีความผิดเฉพาะผู้ที่ติดเชื้อ
แล้วก็เหมือนว่าจงใจปิดบังข้อมูลไม่มีแอปพลิเคชันนี้
แล้วทำให้คุณหมอเจ้าหน้าที่ทำงานยุ่งยากมากขึ้นนะคะ
และถ้าพิจารณาดูว่าบุคคลคนนั้นเนี่ยสามารถที่จะโหลดมือโหลดแอปได้
แต่ไม่โหลดแบบนี้ก็ถือว่าผิดนะคะ
จุดนี้แหละค่ะก็เป็นอุปสรรคต่อการทำงานแล้วทำให้เกิดความเข้าใจผิดกัน
แต่ทีนี้คุณผู้ชมคุณหมอเองก็อยากจะพยายามสื่อสารนะคะ
บอกว่าจริงแล้วไม่ได้อยากทำให้ประชาชนตกอกตกใจหรอก
ที่บอกเนี่ยคืออยากจะให้เชิญชวนให้ดาวน์โหลดกัน
ไม่ได้เป็นการบังคับแต่ถ้าดาวน์โหลดได้
จะทำให้ทุกฝ่ายทำงานได้ง่ายขึ้นเร็วขึ้น
รับเลยนะคะว่าพอเกิดเหตุการณ์แบบนี้
ก็มีการขุดคุยประวัติข้อมูลครอบครัวของคุณหมอ
คุณหมอเองก็เจ็บปวดใจที่ถูกตำหนิแบบนี้
แต่พอผ่านเหตุการณ์ที่ไปวันที่แปดมกราคม
มาดูยอดดาวน์โหลดแอปหมอชนะยิ้มออกแล้วค่ะ

ก็วันที่สื่อสารไปวันแรกนะคนก็รีบไปดาวน์โหลด
กลัวพูดง่ายคนกลัวโดนจับติดคุกอะ เออ ใช่
แล้วก็ตอนเย็นนายกบอกว่าไม่มีความผิด
พอเมื่อวานนี้คุณหมอทวีสินออกมาแถลงอีกครั้ง
ไม่มีความผิดนะฮะแต่เรื่องหนึ่งก็ชื่นใจอยู่
ที่มีคนก็ตื่นตัวไปโหลดสองล้านครั้ง
ทำให้ยิ้มออกได้บ้าง เราสามคนก็โหลดแล้วนะ ใช่ โหลด
คุณผู้ชมก็โหลดไว้นะฮะถ้าคุณผู้ชมมีโทรศัพท์มือถือ
ที่มันมีประสิทธิภาพหรือว่าคุณเข้าใจ

จะเอาพวกคอนแท็กรายชื่อเบอร์โทรศัพท์
ของคนที่อยู่ในโทรศัพท์ของเราไปหรือเปล่า

คุณหมอก็พูดถึงเรื่องของการลาออกไม่ลาออกนี่นะคะ
คุณหมอบอกว่าการทำงานโฆษกสบคมาเนี่ยนะคะเป็นการ
ทำงานด้วยความตั้งอกตั้งใจ
แต่ที่ผ่านมาตั้งแต่มีการระบาดรอบแรก
คุณหมอได้พิจารณาตัวเองมาตลอด

จากตำแหน่งผู้ตรวจราชการกระทรวงสาธารณสุข

ไม่ได้มีการรับเบี้ยเลี้ยงในตำแหน่งนี้เลย
ก็มีเพียงแค่เงินเดือนที่รัฐดูแลอยู่พอประมาณ
ทุกวันนี้คุณหมอบอกทำงานทุกวันด้วยใจ
ตามที่ผู้บังคับบัญชาสั่งทำให้ดีที่สุด
จากที่เรียนจิตแพทย์ก็ต้องมาเรียนรู้อีกหลายอย่าง
ทั้งเรื่องกฎหมายความมั่นคงและโรคระบาดด้วย
ท่านบอกด้วยนะคะว่ากรณีที่สื่อโซเชียล

หมอยืนยันว่าไม่ได้เป็นแบบนั้นเลยนะคะ ผมอยู่ตรงนี้ไม่ได้มีที่ประชุมจากการทำงานที่สบคเลยนะครับ ก็ทำงานกันทุกวัน
ก็ไม่ได้พูดเพื่อที่จะอะไรอย่างไร แต่มีคน อยากจะรู้อยากจะนั้นเราไปค้นแล้วก็ออกไปทางสื่อมวลชนผมขออนุญาตได้ชี้แจงแล้วเราทำงานด้วยใจถึงแม้ไม่ได้มีเงินเดือนผมมีเงินเดือนของผมเองอยู่แล้วซึ่งก็รัฐดูแลผมในระดับที่พอประมาณก็ดีแล้วผมก็มาจากสังสายการแพทย์
สิ่งที่ต้องมาเรียนรู้และเป็นเรียนรู้หนักที่สุด
ทั้งทางด้านกฎหมายทั้งทางด้านความมั่นคง
ทั้งทางด้านเรื่องของโรคระบาดวิทยา
ซึ่งก็ไม่ได้เป็นวิชาชีพของตัวเองเป็นจิตแพทย์

มีข้อบกพร่องแน่นอน แล้วผมก็บอกกับตัวเองว่าต้องเรียนรู้

จะบอกว่าผมจะ ติดในอำนาจในอะไรต่างๆ

ผมไม่ได้เคยคิดอยากจะไปทางด้านนั้นเลย
แล้วก็อยากจะอยู่ในหน้าที่ของราชการและทำให้ดี

บอกว่าผมเป็นข้าราชการในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว

แล้วก็น้อมนำพระราชดำรัฐของสมเด็จพระสังฆราชด้วย
คนที่เกิดมามีแต่คนคอยช่วยเหลือถือว่ามีบุญ
แต่คนที่เกิดมาแล้วได้ช่วยเหลือคนอื่น

แล้วก็เอาคำพระท่านมาบอกต่อด้วยนะ

เอาล่ะที่บอกว่าใครดาวน์โหลดแอปพลิเคชันนี้
แล้วจะปลอดภัยหรือเปล่าอย่างที่คุณอาริยาเกิดเอาไว้

นายพุทธิพงศ์ปุณกันรัฐมนตรีกระทรวงดิจิทัล
เพื่อเศรษฐกิจและสังคมยืนยันนะคะว่า
หลักการการออกแบบแอปหมอชนะเนี่ย
เป็นการ ติดตามและระมัดระวังนะคะข้อมูลของผู้ที่ติดเชื้อ
ส่วนเรื่องข้อมูลส่วนบุคคลไม่ต้องกังวล

โดยความปลอดภัยของบุคคลที่กังวลอยู่เนี่ย

ว่ามือถือที่ติดตั้งแอปหมอชนะเนี่ย
ไม่ได้แอบดักฟังเสียงเราเวลาคุยโทรศัพท์กับใคร

แล้วก็ไม่ได้ล้วงข้อมูลลายชื่อเบอร์โทรศัพท์ต่าง

แล้วก็มีการขอถ่ายรูปหน้าเราเอาไว้

คือเราไม่รู้หรอกว่ามือถือเครื่องนี้เป็นใคร
แต่รู้ว่ามือถือเครื่องนี้เดินทางไปที่ไหนบ้าง

ก็จะมีการส่งบลูทูธเป็นระยะออกมา

เจ้าของมือถือเครื่องหนึ่งติดโควิดแล้วไปโรงพยาบาล

เขาจะรู้แล้วว่าเจ้าของมือถือเครื่องนี้ติดโควิด

ว่าใครที่เคยประสบพบเจอกับมือถือเครื่องนี้
ในระยะที่บลูทูธสแกนเจอมันจะเป็นการส่งกันแบบนี้ ค่ะ ใช่
โหลดแอปไปแล้วเราก็อยู่ตรงไหน

เขาก็จะรู้ว่าเราอยู่ใกล้ชิดกับผู้ป่วยอะไรหรือเปล่า
ใครที่เข้าไปดูข้อมูลได้ก็คือกรมควบคุมโรค
ดูย้อนหลังได้สิบสี่วันนะคะ
ก็จะได้ช่วยบอกว่าแต่ละคนไปเจอใครที่ไหนมาบ้าง
ลดการทำงานของคุณหมอที่ต้องมานั่งสอบสวนโรคได้เยอะเลย
เขาจะมีแบบประเมินความเสี่ยงด้วยไงคุณผู้ชม
อย่างเราสามคนก็ทำแบบประเมินความเสี่ยงแล้ว
ฉันเป็นกลุ่มที่มีความเสี่ยงต่ำมาก
ผมก็ต่ำมากสีเขียว